รัฐทีวีของเรา นอกจากกำไรที่มันเยอะแยะมากมายแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะขอทำตามความเรียกร้องของแฟน
ไทยรัฐทีวีไม่ได้มีแค่ข่าวค่ะ

แล้วก็เป็นละครแบบ feel good นะคะ
ซึ่งใครหลายคนที่เป็นแฟนไทยรัฐทีวีเนี่ยเห็นแล้วนะคะ

เรื่องนี้พี่ธัญญาธัญเรศค่ะ

เรื่องแรกพี่ธัญญาบอกว่าพี่ตั้งใจมากแจ๊ค

ก็ได้อินดี้อินทัชเนี่ยค่ะพระเอกออร่ามาแรงเนี่ยค่ะ
มาประชันกับลูกทุ่งสาวฮายชุติมาบอกเลยนะคะ
มีนักแสดงโค้แม่เหล็กมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ
พี่สมจิตเออนะคะคุณออฟเนี่ยค่ะค่ะ
รวมไปถึงเชอร์รี่เชอร์ใจของเราโอ้ยเป็นดาราสาวทันเน่าโอ้โห
พี่ธัญญาตอบดีเลิศมาก

ที่เคยพูดกันบอกว่าถ้าเราเกลียดใครเราจะแนะนำให้เขาทำละคร
เพราะมันจะแบบเขาบอกว่ามันจะทำให้เราแก่เร็วเพราะเราจะเครียดมาก
แต่ว่าณตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็ถึงวัยแล้วล่ะ
ที่แบบนะพอเราได้รับโอกาสจากทางไทยรัฐทีวีอะไรอย่างนี้

ร้อนก็เครียดแล้วเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบโอ้โหตรากตรำเนอะ

แล้ววันที่ฝนจะตกอีกก็ตายแล้ววันนี้จะได้กี่ฉาก
เราเข้าใจเลยค่ะเพราะว่ามันแบบมันงบมันจำกัดจริงเนาะ
ละครแบบว่าดูแล้วยิ้มไปอมยิ้ม ผู้จัดเล่าน่าดูแล้วนะคะ สิบ ใช่ค่ะ
ถุนายนนะคะ ทุกวันเสาร์ได้ดูแน่นอนหกโมงเย็นค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วที่สำคัญนอกจากได้เรื่องเอ่อเรื่องความฮาสนุกแล้วนะคะ ยังได้เกร็ดความรู้ ค่ะ
เกษตรกรด้วย เ พราะว่าเรื่อง นี้ก็มีอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เราคุ้นเคย ใบตองรัช ตะวัน รับบท อุ๊ย เราบอกได้ไหม spoil ได้เปล่า โอ้ นะคะ รับบทเป็น เอ อนะ คะ เอาเป็นว่าติดตามว้า ว ใคร คะ ใช ก็ร่วมเล่นด้วย บอกมาเลยค่ะพี่ แจ๊ค ค่ะ เอ่เอ อ ต้องรอดูดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่มาเดี๋ยวให้เขาเล่าเองดีกว่า
มันเลิศ เขาบอกว่าบรรยากาศในการถ่ายทำเนี่ยสนุกสนานมากๆ
ถึงแดดจะร้อนขนาดไหนนะแต่ว่านักแสดงทุกคนเนี่ยสู้สุดใจเลย
พระเอกอินดี้อินทัศน์ของเราโอ้โหบอกเลย
ไปอยู่กลางแดดกลางทุ่งกลางนาคุณผู้ชม

ส่วนเชอรี่เองของเราเนี่ยบอกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เชอรี่บอกทั้งตอนซ้อมและตอนถ่ายจริง
คือเป็นละครเรื่องแรกที่เชอรี่เนี่ย

แต่อันนี้คือเต็มตัวแล้วนะ

เพื่อนมีไว้อวย สู้ ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งสู้ สู้ คุณผู้ชมต้องไปดูนะ ต้องดูอีกหนึ่งบทบาทของเชอรี่ เออ เอาสีสู้จนแบบว่าล้มกันไปเลยทีเดียวนี่ อันนี้จะเตือนเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ สิบ มิถุนายน
วันนี้นะคะหกโมงเย็นนะคะดอนบ้านดอย